พาไปหาสถานที่ท่องเที่ยวคลายร้อนกันหน่อยดีกว่า

ว้าว
นี่คือความสุขสนุกระดับโลกเลยนะคะคุณ
ระดับจักรวาลเลยว่าได้ไหมแบบนั้น
ต้องค่ะเป็นภาพบรรยากาศความสนุกสนาน

เขามาเล่นน้ำคลายร้อนกันที่เกาะกลางแม่น้ำปิง
ที่ตำบลในเมืองจังหวัดกำแพงเพชรคุณ
เรียกได้ว่าทั่วเกาะกลางแห่งนี้แทบไม่มีว่าง
ไม่มีที่ว่างเหลือเลยนั่งกันแน่นไปหมดเลย
แน่นไปหมดเนี่ยค่ะมีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งวัยรุ่นมีทั้งเด็ก
อันนี้เจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลความเรียบร้อยแล้วก็มีแจกเสื้อ อาค่ะเสื้อชู

ก็มาดูแลความเรียบร้อยภายในบริเวณนี้นะคะ
ซึ่งหน้าร้อนหรือว่าหน้าแรงแบบนี้แหละ
เหล่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะนำห่วงยางมาจัดวางแล้วก็คอยให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยเช่นเดียวกัน
พร้อมกับเขาจะเนรมิตเกาะกลางแห่งนี้ให้เป็นเสมือนสวนสนุกขนาดย่อมๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะคะ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องของความปลอดภัยอย่างที่บอกก็มีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดไม่มีคลาดสายตาแน่นอน
ส่วนน้องหนูก็มีผู้ใหญ่ไปด้วยเนาะคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะจ๊
แต่ถ้าเล่นมากเฮ้ยน้องใบตองหิวดิ

ก็ต้องไปหาของกินอร่อยค่ะเพราะว่าเรื่องของอาหารการกินที่นี่เขาก็จัดแน่นจัดเต็มไม่แพ้กัน
มีทั้งขนมอาหารข้าวอาหารหวานสารพัดจัดเต็มเล่นไปกินไปรับรอง
อ้วก กินเยอะสิแล้วลงไปโดดน้ำเดี๋ยวก็โอ้โหจุก
เล่นให้เสร็จก่อนหิวแล้วค่อยขึ้นมาพักทานนะจ๊ะเล่นไปกินไปแบบนี้ก็ระวังด้วยเนี่ยน้องน้องหนูโหชอบมากเลยนะคะอาหารการกินก็แน่นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะแห่งนี้นะคะแบบนี้จะช้าอยู่ทำไมอ่ะบอกได้คำเดียวก็มาดีครับ
ที่นี่ก็แนะนำอยากให้ลองไปกันได้ช่วงนี้คนเยอะหน่อยนะ คุณผู้ชม อีกหนึ่งที่เดี๋ยวจะพาไปนะครับที่อุบลราชธานีแกงไฮ เซไฮ ไฮ

ชมพูอำเภออุบลราชธานีนะฮะ
สำหรับแก่งไฮแห่งนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานนะ
มีมนต์เสน่ห์สวยงามไม่แพ้ที่อื่นครับ
ด้วยความสวยงามที่อยู่กลางป่ากลางเขากลางธรรมชาติ
ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้นะฮะที่ปกคลุมไปทั่วทั้งแก่งเลยครับ
อีกทั้งยังเป็นลำน้ำที่ไม่ใหญ่มากจนเกินไป
กระแสน้ำที่อาจจะดูแรงหน่อยนิดไปแบบนี้
แต่ก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังแต่ว่าน้ำมันไม่ลึกไง
ความลึกของน้ำเนี่ยมันก็ไม่เกินสักเมตรหนึ่ง
ก็ยังพอใช่ครับยืนได้ยังพอยืนได้นะครับ
แล้วก็มีลานหินใต้น้ำเป็นเหมือนสไลเดอร์แบบเนี้ยเออ
เล่นกันสนุกสนานทุกเพศทุกวัยใส่กันไม่ยั้งเลยครับแบบนี้
นอกจากนี้นะครับบริเวณริมแม่น้ำเขามีนี่ด้วย
มีอะไรคะ อ๋อก็แค่ไม้ไผ่เอง แคร่ไม้ไผ่ ก็แค่ไม้ไผ่ไง
ไม่ใช่อย่าไปดูถูกดูแคนเขาว่าเอ้ยก็โถแค่ ไม้ไผ่ ก็แค่ ไม้ไผ่
คุณคิดได้ยังไงถามจริงมันคือแคล่แคล่ไม้ไผ่ที่เอาไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
นี่แหละครับโอ้โหไปนั่งพักบรรยากาศชิวแบบนี้
นั่งฟังเสียงน้ำไหลสัมผัสลมเย็นแล้วก็ลงไปเล่นน้ำ
เสียงโดดน้ำตั้ม ตุ้มตับตุ้มตำสนุกสนานกันไปนะครับ
บอกเลยนะมาที่นี่อร่อยด้วยเพราะมีของกิน บริการอยู่ข้างเพียบเลยนะครับ
ไปกันได้ที่อำเภอวิบูรมังสาหารก่อแก่งแห่งนี้นะครับ
เขาบอกว่ามีหลายจุดที่น่าสนใจได้เที่ยวชมกัน
ก็นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อความปลอดภัยอีกด้วยนะครับ
ก็ไปกันได้คุณผู้ชมนะครับที่อุบลราชธานี
แก่ง แก่งไฮบ้านหินลาดตำบลกุดชมพูอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี

จริงน่ารักน่าเที่ยวน่าไปน่ากินทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม